ในมุมของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ

ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ย้ำจุดยืนของพรรค

ในการตั้งรัฐบาลต่อไปได้นะครับ
แม้ว่าก้าวไกลนั้นจะต้องถูกสลับไปเป็นฝ่ายค้านก็ตาม

พร้อมทั้งร่วมงานได้กับทุกฝ่าย
ขอเพียงแค่คนเดียวที่ไม่เอาไม่ร่วมงานด้วย
คนคนนั้นชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ส่วนพลเอกประวิทย์ล่ะนักข่าวก็ถาม

ถึงถูกเชิญมาร่วมบริหารประเทศ

ตอนนี้คุณประยุทธ์ก็ลาออกไปแล้ว ถูกไหมไม่มีลุงประยุทธ์แล้ว
บอกไม่มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราก็ลุงมันไปแล้วอะ

เหลือแต่พักนี้ก็คือหมายถึงพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ที่พลเอกประยุทธ์นั้นเขาประกาศวางมือไปแล้วดังนั้น
อันนี้ก็เป็นมุมมองของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าเห็นพักก้าวไกลเนี่ยบอกว่าจะไม่ลงคะแนนโหวตให้กับเพื่อไทย
ก็เลยอยากฝากให้ก้าวไกลคิดใหม่
ครั้งก่อนพักก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล
ทางพรรคเพื่อไทยก็ลงคะแนนโหวตให้กับคุณพิธา
ครั้งนี้พักเพื่อไทยเขาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พักก้าวไกลน่าจะตอบแทนบุญคุณไม่ได้เลยหรือ
ถึงแม้ว่าพักก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็มีถึง๑๕๐เสียง
ก็ยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักเพื่อไทย
ทั้งหมดก็สิ้นเรื่องแล้ว ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้
อันนี้เป็นคำแนะนำจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
แต่ก็ต้องมีการปรับคอรมอซึ่งก้าวไกล
ไม่ใช่ว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านไปตลอดซะที่ไหนล่ะ
รับรองได้ว่าสนับสนุนคะแนนเสียงไปก่อน
เดี๋ยว สามถึงสี่ เดือนมีการปรับค รม.เพื่อไทย
อาจจะเอา พรรคอื่น ออก แล้วเติม ก้าวไกล เข้าไป ก็ได้ จะจัดจนไม่สามารถนำ ก้าว ไกลมา
เจ้าตัวบอกว่านี่เป็นการชี้ทางสว่างให้พรรคก้าวไกลครับ ค่ะ
คิดว่าครั้งที่แล้วเพื่อไทยเขาจัด
ก้าวไกลจัดเนี่ย เพื่อไทยเขาลงให้ไหม
ลงไหม ครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัด
เพื่อไทยเขาก็ลงให้ แล้วครั้งนี้
เพื่อไทยจัดคุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ
ก้าวไกลจะลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวผมฝากพรรคก้าวไกลไปด้วยนะ
ถ้าลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยนะ
มันก็ทำให้เพื่อไทยจัดรัฐบาลประเทศชาติเดินหน้าได้
สิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือว่า
ก้าวไกลนี่นะ แมนจริง
นะเพราะฉะนั้นก็ชี้ทางสว่างให้ก้าวไกลนะ
เพื่อให้การทำงานของ พรรคเพื่อไทย
ในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะคะ
มาดูคุณจตุพรพรมพันธ์กันบ้างค่ะ
มุมมองของคุณจตุพรพรมพันธ์กับการที่

อันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งใหม่ในรอบนี้เลยล่ะค่ะ
แล้วคุณจตุพรเนี่ยก็เชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยจะดึงสองพรรคลุง มาร่วมด้วยแน่ๆนะคะ ครับ
ในรัฐบาลนี้เพราะว่ายังต้องหวังพึ่งเสียงสว.
จัดตั้งรัฐบาลเดิมเมื่อวานนี้เป็นการทรยศเพื่อน
เพื่อไปตั้งรัฐบาลข้ามคั่วค่ะ
คุณจตุพรบอกว่าอันนี้เท่ากับตระบัดสัตว์ต่อประชาชน
และเชื่อว่าคงต้องดึงพักรวมไทยสร้างชาติ
และพักพลังประชารัฐเข้าร่วมตั้งรัฐบาล
ซึ่งตนเองก็เคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่า
สุดท้ายแล้ว สี่ สิงหาคมก็จะไม่มีนายก
และสิบสิงหาคมทักษิณก็จะไม่กลับมา
เออก็เป็นไปตามที่คุณจตุพรพูดนะ
ส่วนการที่พักเพื่อไทยประกาศทำประชามติตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูล
มาแก้รัฐธรรมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วยุบสภาเนี่ยคุณจตุพรมองว่า
ซื้อเวลาค่ะเพราะว่าแก้รัฐธรรมนูลนั้นไม่ง่าย
เนื่องจากมติผ่านบังคับให้ใช้เสียงฝ่ายค้านร้อยละยี่สิบมาผสมด้วย
แล้วก็ไม่ใช่ว่าพักรัฐบาลข้ามคั่วจะเห็นชอบกับเรื่องนี้
ซึ่งเมื่อพักเพื่อไทยเลือกมาทางนี้แล้ว
ประกาศไม่เอาพักก้าวไกลร่วมรัฐบาลโดยไม่เกี่ยวกับการแก้มาตรา ร้อยสิบสอง
ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตในรอบนี้ค่ะ
คุณจตุพรยังเชื่อว่าโอกาสของนายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยที่จะผ่านเนี่ย
น้อยมากนะคะเพราะว่าที่ประเมินแล้วคาดว่ารัฐบาลรวมเสียงได้ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม เสียง
ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเอาพักรวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐมาร่วม
แยกตัวออกจากพรรคก้าวไกลนั้นเป็นความเสื่อมที่สุดค่ะเพราะว่าไม่มีความชอบธรรม
เป็นวิธีการที่คุณจตุพรเรียกว่าฆ่าเพื่อนฆ่าพวก
การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนั้นไม่ง่าย มีแรงต้านจากประชาชนเพิ่มมากขึ้นค่ะ